ต้องหลบทางให้กับคู่จริงในอนาคตอย่างอัครประภาก็ได้นะคุณ
อเป็นชื่อคู่จิ้นคู่ใหม่ใช่ไหมหลาย
คนงงว่าอัครปภาคือใครแล้วนับประพาคินอยู่ไหน
วันนี้ดิฉันมีหลักฐานมาให้คุณผู้ชมดูด้วย
เพราะว่าเป็นภาพแรกที่สาวแพทย์โพสต์รูปคู่กับหนุ่มเบ้น
เรสซิ่งในไอจีส่วนตัวไปดู ค่ะ อุ๊ย
แน่ค่อยชัดเจนขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
สำหรับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงสาวอารมณ์ดีลูกกระตันยู
ทนับประพากับเบ้นอัครกิจวรโรเจริญเดช
หรือเบนท์เรสซิ่งไอดอลแห่งวงการบิ๊กไบท์
ที่ล่าสุดสาวแพทยอมใจอ่อนลงรูปคู่ของเธอกับหนุ่มเบ้นในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
ซึ่งแม้จะเป็นรูปที่เห็นเพียงด้านหลังของทั้งคู่ที่ไปตีแบตด้วยกัน
แต่ก็ทำเอากองเชียร์เฮียเบ้นกับซ้อเล็กฟินสุด
เพราะถือเป็นรูปคู่รูปแรกที่ปรากฏในไอจีของสาวแพทย์
หลังจากปล่อยให้ฝ่ายชายโพสต์รัวแสดงความจริงใจมาหลายเดือน
ขณะที่ไปดูไอจีของหนุ่มเบ้นก็ได้โพสต์รูปเดียวกัน
แต่ที่สะดุดตาก็เห็นจะเป็นแคปชั่นใต้รูปที่ติดแฮชแท็กว่าอัครปภา
ซึ่งก็ไม่น่าจะเกินความคาดเดาว่ามาจากอัครกิจของเจ้าตัวกับณปภาชื่อจริงของสาวแพทเป็นแน่แท้ค่ะ